วันอาทิตย์นะคะเป็นวันเลือกตั้งท้องถิ่น
คุณผู้ชมคะได้ออกไปเลือกตั้งแล้วหรือยัง
คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราสองคนได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วยังมีเวลาอยู่
ไปใช้สิทธิ์อย่านอนหลับทับสิทธิ์กันนะคะ
เป็นการเลือกตั้งในรอบแปดปีที่ผ่านมาด้วย
เมื่อวานทันข่าวรายการดิฉันเลยติดเป็นวันเสาร์
วันนี้วันอาทิตย์นะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นกันนะคะ
เราก็จะเชิญชวนคุณผู้ชมล่ะค่ะตอนนี้ยังพอมีเวลาเพราะว่า
ปิดหีบตอน สิบเจ็ดนาฬิกา นะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่นะ ใช่
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้ค่ะในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่นะคะ
ก็เปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่ช่วงเช้า แปดนาฬิกามาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมรักใครชอบใคร เข้าคูหาเลยค่ะ รับบัตรลงคะแนนสองใบนะคะ
บัตรสีแดงเนี่ยจะเป็นบัตรเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กากบาทได้แค่หมายเลขเดียวนะคะ สีแดง
ส่วนบัตรสีน้ำเงินที่ได้เนี่ยเป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกอบต.
อันนี้สามารถกากบาทได้ไม่เกินจำนวนสมาชิกที่แต่ละเขตมีค่ะ
แต่ถ้าหากไม่ต้องการเลือกใครก็ทำเครื่องหมายกากบาทช่วงไม่ประสงค์เลือกผู้ใด
ย้ำอีกครั้งนะคะว่า คือการเลือกตั้งอบตเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สำคัญต่อการพัฒนาท้องถิ่นเป็นอย่างมาก
แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดด้วยนะคะ อบตเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลบำรุงรักษารวมถึงป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ
ระงับโรคติดต่อป้องกันบรรเทาสาธารณภัยไปจนถึงมีหน้าที่ในการส่งเสริมการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมในท้องถิ่น
ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยพึ่งพาได้ร้องเรียนได้ก็คือใกล้ชิดประชาชนที่สุดแล้วนะคะ
ก็มีทั้งนายกอบตสมาชิกอบตมีวาระอยู่ในตำแหน่งได้เนี่ยคราวละสี่ปี
โดยเฉพาะนายกอบตดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้แค่ไม่เกินสองวาระเท่านั้นนะคะ
ยังพอมีเวลาใครยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นะคะก็ไปที่พื้นที่ของท่านได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นการเลือกตั้งผู้นำที่ใกล้ชิดแล้วก็ใกล้ตัวมากที่สุดด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีบรรยากาศให้ได้ตามกันว่าตั้งแต่เช้าคึกคักขนาดไหน
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ที่จะพาไปดูต่อไปนี้ด้วยนะคะ
ภาคใต้เนี่ยประชาชนไปใช้สิทธิ์กันคึกคักมากแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาในบางพื้นที่
และที่สำคัญที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีคุณทวดห้าแผ่นดิน อายุร่วมร้อยปี
คุณทวดไปเลือกตั้งทุกครั้งที่มีการจัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะ
และครั้งนี้ไม่พลาด ไม่เสียสิทธิ์เด็ดขาดนะคะ
ไม่มีทางเสียสิทธิ์นะคะให้ลูกหลานพาเข้าคูหากาเบอร์เลือกตั้งนะคะ
หน่วยเลือกตั้งที่สาราบ้านป่าอ้อยหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งเขตหนึ่งหมู่หนึ่งค่ะ
ตำบลโมถ่ายอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีค่ะ
ก่อนการเปิดหีบเลือกตั้งเนี่ยคุณทวดเอื้อนช่วยเอื้อ
อายุเนี่ยร้อยห้าปีค่ะเดินทางมากับหลานชายวัยยี่สิบห้าปี
หลานพามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบตและสมาชิกอบตนะคะ
หลานเนี่ยคอยพยุงคุณทวดเนี่ยเดินไปพบเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
เดินนะไม่ได้นั่งรถเข็นนะคะแข็ง แรง มาก ค่ะ โอ้โหยัง เดินไหวนะคะ
เดินเข้าครูหาค่ะใช้สิทธิ์เป็นคนแรกของหน่วยเลือกตั้งที่นี่เลย
คุณทวดเนี่ยเล่าให้ฟังค่ะว่าการเลือกตั้งจะออกมาใช้สิทธิ์ทุกครั้งเลย

เมื่อคืนนี้รีบเข้านอนแต่หัวค่ำเพื่อตื่นนอนตอนเช้ามาใช้สิทธิ์
รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันเพราะไม่ได้เลือกตั้งมานานแล้ว
ที่สำคัญนอกจากทำหน้าที่เพื่อชาติแล้วต้องไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงด้วย
ทีนี้ทางด้านของนายกำธรทองขุนดำผู้อำนวยการกกตประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็กล่าวนะคะว่าได้มีการย้ายหน่วยเลือกตั้งจากผลกระทบ
จากฝนตกหนักเนี่ยทั้งหมดสี่หน่วยด้วยกันก็คาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละเจ็ด
ทีนี้ถามว่าการร้องเรียนมีไหมนะคะท่านผู้อำนวยการกกตก็บอกว่าก็มีเหมือนกัน
มีรับแจ้งมาบ้างเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้สมัครแต่ว่าเรื่องทุจริตเนี่ยยังไม่พบนะคะ
ตรวจสอบกันอีกสักที่ค่ะ ไปดูบรรยากาศที่นครศรีธรรมราชนะคะ
แต่ว่าประชาชนเองก็ลุยฝนออกไปลงคะแนนนะคะมีตำรวจมาดูแลความปลอดภัย
โดยเฉพาะในอำเภอร่อนพิบูลก่อนหน้านี้มีเหตุยิงผู้สมัครนายกอบตจนบาดเจ็บไปหนึ่งรายด้วย
ขณะที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งและสองรวมทั้งเขตเลือกตั้งที่สองหมู่สองในตำบลมะม่วงสองต้นที่อำเภอเมืองค่ะ
ทำให้ผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้งก็ตัดสินใจย้ายหน่วยเลือกตั้งมาอยู่บนถนนแทนค่ะ
บนถนนชลประธานซึ่งจุดนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ
แล้วก็ปิดถนนไปหนึ่งช่องการจราจรด้วยแต่ว่าประชาชนก็ไม่ย่อท้อนะคะ
ทยอยเดินทางมาลงคะแนนตามปกติ ส่วนหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง
และเขตเลือกตั้งที่สามหอประชุมของหมู่สามตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
แม้จะมีฝนตกลงมาพร่ำๆแต่ว่าประชาชนก็เดินทางมาถึงก่อนเวลานะคะ
ก่อนเปิดหีบซะอีกชาวบ้านในพื้นที่ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์
ทั้งผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีก็ตื่นตัวมาใช้สิทธิ์เหมือนกัน
ส่วนใหญ่ได้เห็นภาพลูกหลานพามาใช้สิทธิ์นะคะเนี่ยเป็นภาพแบบนี้ค่ะ
ไปต่อกันอีกสักจังหวัดค่ะทางภาคใต้ที่สงขลา
ประชาชนทยอยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อเนื่องค่ะ
แม้ว่าจะเผชิญกับอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
เพราะว่าฝนตกหนักไงทางภาคใต้ตอนนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าอะค่ะ
ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมไม่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนเลยค่ะ
ทุกคนกางร่มเดินทางออกมาใช้สิทธิ์ต่อเนื่องกันเลยคึกคักมาก
อย่างเช่นที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง
หน่วยเลือกตั้งที่สองแล้วก็หน่วยเลือกตั้งที่สาม
ของอบตฉลุงอยู่ที่หาดใหญ่ตั้งอยู่ในโรงเรียนบ้านฉลุง
ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิมค่ะออกมาใช้สิทธิ์ต่อเนื่อง
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
คุณมนฤดีรายงานบรรยากาศทางพื้นที่ภาคใต้
ทีนี้มาดูภาคเหนือตอนล่างกันบ้างนะคะ
ก็มีหลายพื้นที่บรรยากาศมาให้ได้ดูแล้วก็มีบรรยากาศที่คุณสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็เดินทางไปใช้สิทธิ์ด้วยตัวเองที่บ้านเกิด
จังหวัดสุโขทัยด้วยเหมือนกันนะคะที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งค่ะ
สาราอเนกประสงค์หมู่หนึ่งตำบลปากแควร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งท่านมีชื่อตามภูมิลำเนานะคะก็เดินทางไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง
นายกอบตปากแควและสมาชิกอบตปากแควค่ะ
นายสมศักดิ์มีชื่อในลำดับที่สามร้อยยี่สิบห้าก็ไปเข้าแถวใช้สิทธิ์ตามขั้นตอน
ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าตามคิวอย่างเคร่งครัด
มีประชาชนที่ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็ยังมีการเพิ่มพูดคุยเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากที่สุด
เพราะถ้าว่าสามารถเลือกคนดีที่มีความสามารถเข้ามาบริหารท้องถิ่นได้เนี่ย
ประชาชนเนี่ยแหละค่ะจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ดูหน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่แปดศาลาการประเรียนวัดพิกุลวรารามที่ตำบลบึงพระอำเภอเมืองพิษณุโลกกันบ้างค่ะ
ที่นี่ก็มีประชาชนที่มารอลงคะแนน เอ่อ เลือกตั้งสมาชิกแล้วก็นายกอบต.บึงพระกันจำนวนมากตั้งแต่เช้า
พอถึงเวลาเปิดหีบค่ะ ก็มีประชาชนนะคะที่เดินทางมารอต่อคิว แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เปิดหีบให้ดูก่อนว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ภายใน
มีประชาชนต้องลงมือชื่อเป็นพยานสองคนอันนี้ก็เป็นตามขั้นตอนกฎหมายเลือกตั้งนะคะ
ส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งพอตรวจสอบรายชื่อแล้วก็เขียนหมายเลขลำดับใช้สิทธิ์ลงคะแนน
แล้วก็เดินเข้าไปในคูหาลงลายมือชื่อรับบัตรลงคะแนนแล้วก็ไปกาเลือกนะคะคนที่ตัวเองต้องการในคูหาแล้วก็หย่อนบัตรลงในหีบค่ะ
ซึ่งการเลือกตั้งวันนี้เนี่ยมีการตรวจคัดกรองเชื้อโควิดตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ
อ่าปิดท้ายที่กำแพงเพชรบ้างบรรยากาศการเลือกตั้งที่ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลาน
ประชาชนสนใจมาใช้สิทธิ์กันเยอะอยู่นะคะ
ส่วนพื้นที่ตำบลวังทองอำเภอเมืองกำแพงเพชรมีคุณยายหลับศรีนาค

ก็เดินทางมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งอบตครั้งนี้
ญาติญาติก็ช่วยกันพยุงเข้าคูหานะคะ
อันนี้ลูกหลานก็ช่วยกันจูงคนเท่าคนแก่มาใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ
ไม่อยากเสียสิทธิ์กันค่ะ ค่ะ วันนี้คุณยายมาเลือกตั้งเนา
โอ้นี่แข็งแรงกันหลายจังหวัดเลยนะคะ
ผู้สูงอายุเดี๋ยวพาไปดูกันต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมค่ะ
ที่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ที่นี่เขาตื่นตัวไปกันตั้งแต่หีบเลือกตั้งยังไม่เปิดนะคะ
คึกคักมากรวมถึงที่ชนบุรีด้วย
ที่ชนบุรีเนี่ยมีผู้พิการเนี่ยนะคะไม่นอนหลับทับสิทธิ์
กระซิบบอกบ้านข้างพาไปเลือกตั้งหน่อย
คนบ้านข้างก็ต้องเข็นรถนะคะพาเข้าคูหาไปใช้สิทธิ์กันแล้วค่ะ

ประชาชนก็เริ่มทยอยมาลงคะแนนกันตั้งแต่แปดโมงเช้าเช่นกัน
รวมทั้งนายเอกอายุหกสิบสองปี
นายเอกเนี่ยเป็นผู้พิการขาไม่มีแรงค่ะ
แล้วก็ขาสั่นก็ต้องใช้ไม้เท้าสำหรับพยุงเดินสี่ขาแบบนี้นะคะนายเอกบอกว่าอาศัยรถของคนข้างบ้านเนี่ยให้เขามาส่งกันหน่อยเพราะว่าญาติเนี่ยไปทำงานแต่พอมาถึงก็ได้ลงคะแนน
ช้าหน่อย นะคะเพราะว่าชาวบ้านก็ต้องรอเพราะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ต้องพยุงไป
ระหว่างการรับบัตรได้บัตรก็ต้องพยุงเนี่ยค่ะไปสองคูหานะคะตามเบอร์

แล้วพอไปกากบาทปุ๊บก็เกิดลุกไม่ขึ้นอีก
ไปหย่อนบัตรทีละใบละใบเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าครั้งนี้ตั้งใจมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนค่ะถึงขาพิการไม่มีแรงแต่ขอมาใช้สิทธิ์
อยากให้ผู้ที่มีขาดีแขนดีมาลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะคะ

ไปดูที่ปฐุมธานีกันต่อค่ะ ประชาชนก็เดินทางไปใช้สิทธิ์คึกคักตั้งแต่ก่อนเปิดหีบเลย
เจ้าหน้าที่กกตประจำหน่วยเลือกตั้งตำรวจฝ่ายปกครองก็ไปอำนวยความสะดวก
โดยในตำบลครองสามอำเภอคลองหลวงแข่งขันกันดุเดือดนะคะ
ที่นี่มีผู้สมัครนายกอบตถึงห้าคนด้วยกัน
นายประจักษ์เปรมจิตผู้ตรวจการการเลือกตั้งลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่กกตประจำหน่วยแต่ละหน่วย
กำชับเจ้าหน้าที่นะคะหากมีบุคคลใดไม่เกี่ยวข้องก็ห้ามเข้าในพื้นที่โดยเด็ดขาด
ส่วนทางด้านของนางวรกนกเทพพิมลปลัดอบตคลองสาม
ในฐานะผอ.กกต.ประจำตำบลคลองสามเนี่ยก็บอกว่า
คือจากการลงพื้นที่ตรวจดูแลความเรียบร้อยของหน่วยเลือกตั้งทั้งหนึ่งร้อยสี่หน่วยการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
พบว่าประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆ
โดยที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่ตำบลคลองสามเนี่ยมีอยู่สักประมาณ หกหมื่น กว่าคนนะคะ
ก็ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นางประนอมกฤษธนเวศอายุ แปดสิบ ปี
เหมือนกันเลยนี่ให้หลานชายเข็นรถเข็นพามาเลือกตั้ง
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเดินทางออกมาเลือกตั้งทุกครั้งเลยไม่เคยขาด
ตอนนี้อายุ แปดสิบ ปีแล้วก็ยังอยากออกมาเลือกตั้ง
แม้ว่าจะเดินเหินไม่ค่อยสะดวกก็ให้หลานเข็นรถพามาใช้สิทธิ์
โดยเฉพาะเขามาเลือกตั้งที่นี่ค่ะ
วัดชมโพธยารามอยู่ในตำบลโสธร
ที่นี่เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นวัดที่จำลองสังเวชนียสถานที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า
เอามาไว้ที่สถานที่แห่งนี้ด้วยคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเหมือนกัน
สำหรับหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งและสองของตำบลโสธรเนี่ยมีประชาชนมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เปิดหีบคึกคักมากกว่าการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมาอีกนะคะ
ประชาชนคึกคักมากเขาบอกว่ายืนรอต่อแถวนี้ออกไปนอกเต็นต์เลย
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมการป้องกันโควิดสิบเก้าไว้อย่างดี
ทั้งตรวจอุณหภูมิสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามมาตรการป้องกันค่ะ
ตรวจสอบกันให้ครบนะคะต้องไปดูภาคอีสานด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็มีการเลือกตั้งแล้วก็ประชาชนตื่นตัวค่ะ
อย่างที่สกลนครเนี่ยมีหญิงวัยสี่สิบห้าปีป่วยเดินไม่ได้
สาเหตุเธอบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนนะคะเลยทำให้เดินไม่ได้
แต่ก็ยังออกมาใช้สิทธิ์นะคะให้ญาติช่วยเข็นรถมาให้
ที่วัดโพศรีสุธารามบ้านพังคว่างเหนือค่ะที่ตำบลพังคว่างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่สองของอบตพังคว่างทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง
เนี่ยค่ะก็เข้าแถวยืนเคารพทงชาติกันก่อนสวดมนต์ไหว้พระ
ก่อนจะเข้าไปประจำจุดปฏิบัติหน้าที่โดยมีประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
รอเข้าแถวตั้งแต่ก่อนเปิดหีบ หน่วยเลือกตั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
กว่า สี่ร้อย คนก็ประมาณการว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินร้อยละเก้าสิบเลยค่ะ
ต่อมานางจุรีรักเทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งด้วยแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มาใช้สิทธิ์
ระหว่างนั้นมีนางสาวนัดดาพรการุณอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เธอนั่งรถเข็นมานะคะมีญาติเข็นเข้ามาภายในบริเวณที่เลือกตั้งอะค่ะ
โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็เข้าไปสอบถามทำให้ทราบว่า
สาเหตุของอาการป่วยเกิดจากหลังจากที่เธอไปฉีดวัคซีนป้องกัน
สิบเก้า เข็มแรกเมื่อสองเดือนที่แล้ว ฉีดไปได้แค่ สี่ห้า วัน
ปรากฏว่าเดินไม่ได้ค่ะเลยต้องให้คนคอยพยุง
ในการทำกิจกรรมต่างแต่เธอบอกถึงแม้เธอจะป่วย

ส่วนที่ศาลาประชาคมบ้านดอนไร่ค่ะที่หน่วยเลือกตั้งที่
เขตเลือกตั้งที่ สิบสอง ตำบลกุดโบดอำเภอเสริงสาง นครราชสีมา
ก็มีประชาชนทยอยไปใช้สิทธิ์กัน
มีครอบครัวรัฐมนตรีช่วยคนดังก็คือนายวิรสักหวังสุภกิจโกศล
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยนางยลดานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและบุตรสาว

ก่อนเข้าหน่วยเลือกตั้งทุกคนต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือ
ซึ่งภาพรวมในพื้นที่นครราชสีมาบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยังไม่มีรายงานเรื่องการทุจริตเลือกตั้งนะคะ
ส่วนที่อุบลราชธานีบ้างค่ะ มีหน่วยลงคะแนนเลือกตั้งทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หน่วย
มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนะคะ
ก่อนเข้าไปลงคะแนนก็จะมีเจ้าหน้าที่อสมที่มาทำหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิให้
ถ้าใครไม่มีหน้ากากอนามัยเจ้าหน้าที่เตรียมเอาไว้ให้ด้วยค่ะ
นางรจนาสาธรราชบอกว่าดีใจที่ได้มาลงคะแนนเลือกตั้งท้องถิ่นที่ว่างเว้นมานาน
อยากให้ผู้ที่ได้รับเลือกเข้าไปเนี่ยสารงานต่อที่เขาเคยทำไว้นะคะที่ดีอยู่แล้ว
และนำข้อบกพร่องหรือความต้องการอื่นของชุมชนมาพัฒนาร่วมกับพี่น้องภายในชุมชน
ให้บ้านเมืองพัฒนารุ่งเรืองนะคะ
คำขอนี้เขาคงเป็นของพี่น้องประชาชนทุกที่แหละ
อยากให้คนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยพัฒนาท้องถิ่นด้วยนะคะ
แต่ว่าใครจะมาพัฒนาก็ต้องอยู่ที่ทุกคนเป็นคนเลือกนะคะ

เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ไปใช้สิทธิ์กันให้เต็มที่นะคะ